คุณผู้ชมครับย้อนไปเมื่อวันที่สิบธันวาคมปีพศสองพัน
เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรสยาม
ให้เป็นรัฐธรรมนุนฉบับแรกของประเทศไทยนะครับ
มาจนถึงวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามีรัฐธรรมนูญใช้มาแล้ว ยี่สิบ ฉบับนะครับ
ท่าทีของฝ่ายต่างที่เกี่ยวข้องนั้นเป็นอย่างไร

นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะและตัวแทนจากพรรคการเมือง
นำผ่านประดับพุ่มดอกไม้ถวายบังคมพระรูปต้นแบบพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
เนื่องในพิธีฉลองวันพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สิบ ธันวาคม
ตลอด สอง ปีที่ประเทศไทยใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้า
ซึ่งเป็นฉบับที่ ยี่สิบ ถูกร่างขึ้นจากคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ หนึ่งในแม่น้ำห้าสายของคสช.แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ถูกมองว่ามีเนื้อหาหลายส่วน
ประชาธิปไตยโดยเฉพาะการเข้าสู่อำนาจทางการเมืองและระบบเลือกตั้ง
นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภามองว่าตั้งแต่ปี สองพัน
ผ่านมา แปดสิบเจ็ด ปี การเมืองไทยและประชาธิปไตยยังล้มลุกคลุกคลาน
และในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สภาจะพิจารณายติตั้งคณะกรรมาธิการศึกษา
หลักเกณฑ์วิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ตัวเองกลับมองว่า
ไม่ว่ารัฐธรรมนูญจะดีแค่ไหนถ้าคนไม่ดียังอยู่เต็มแผ่นดิน
ก็ไม่ได้ทำให้บ้านเมืองดีขึ้น
ด้านพรรคเพื่อไทยจัดแคมเปญผ่านโซเชียลมีเดีย
ในหัวข้อ สิบ ธันวา วันรัฐธรรมนูญไทย
กับ สิบ มุมมองคนเพื่อไทย เสนอแนวทางที่จะสามารถเดินหน้าประเทศ
เช่นเดียวกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย

ชวนคนไทยมาร่วมเขียนรัฐธรรมนูญ
เพื่อความก้าวหน้าของประเทศให้เป็นวาระแห่งชาติ
ขณะที่พรรคร่วมฝ่ายค้านยังเดินหน้ารณรงค์นอกสภา
ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
แต่เสียงสะท้อนของประชาชนในจังหวัดต่างๆ
มีความเห็นในเรื่องนี้กันหลากหลาย
บางส่วนชื่นชอบไม่คิดว่าจำเป็นต้องรีบแก้ไข

หนึ่งป้องกันนักการเมืองโกงกินได้เยอะที่สุดเลย
สำหรับพี่นะพี่ว่าตรงนี้คือจุดสุดยอดของ
เพราะทุกทุกครั้งที่ผ่านมาน่ะ
คือผลประโยชน์จะอยู่ที่นักการเมืองอันดับแรกเลย
ไม่ไม่เห็นจะเกี่ยวกันตรงไหนเลยกับรัฐธรรมนูญเนี่ย
คือเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย
พี่ก็ว่ามันก็มีส่วนทั่วโลกนะ
มันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
ยังไม่เห็นว่ามันมีมีอุปสรรคหรือมีปัญหาอะไรในการใช้
ในการเข้าสู่อำนาจของของผู้บริหารประเทศนะครับ
วุฒิสมาชิกมีอำนาจโหวตนายกได้
เป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับตอนลงประชามติไปแล้ว
ว่าเราจะใช้รูปแบบนี้ในช่วงห้าปีแรก
ก็เรื่องอื่นก็คิดว่าคงคงจะเหมือนเหมือนกันกับ
ทั่วไปที่เคยใช้กันมานะยังไม่ยังไม่เห็นว่ามันมี จุดที่ว่ามันต้องแก้ไขหรืออะไรยังไง
ขณะที่อีกส่วนหนึ่งยังเห็นว่ามีจุดบอดอยู่หลายเรื่อง

ผมว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับรัฐมนูลหรืออะไร
มันเป็นการบริหารมากกว่าครับผม
ไม่มีส่วนร่วมด้วยครับ
โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเนี้ย

เรื่องของการเข้ามาของสมาชิกวุฒิสภา
หรือแม้แต่การเข้ามาของตำแหน่ง
ซึ่งดิฉันคิดว่าในรูปแบบเก่าอะค่ะ
ชนน่าจะพอใจมากกว่าค่ะ
ซึ่งในมุมมองของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์

อย่างศาสตราจารย์อัลเลนฮิกเคน
รับไม่เคยเห็นเนื้อหารัฐธรรมนูลแบบนี้มาก่อน
เพราะมีการเปลี่ยนแปลงกติกาให้ผู้มีอำนาจได้ประโยชน์มากขึ้น
แต่บทเรียนที่หลายประเทศต้องเรียนรู้ผ่านระบอบประชาธิปไตย
คือแพ้ต้องยอมรับผู้ชนะต้องไม่ปิดทางคนแพ้
รับความคิดเห็นที่แตกต่างให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน